คุณกำลังฟัง Extra Time Podcast เพราะเรื่องราวของโลกฟุตบอล
ไม่ได้จบภายใน เก้าสิบ นาที
สวัสดีครับกลับมาพบกับ Extra Time Podcast อี พี ที่ ยี่สิบเอ็ด
นะครับ อี พี นี้ก็ตามปกนะเราไม่ต้องไปให้ทงให้ทายอะไรทั้งสิ้นแล้ว
ค่อยไปค่อยไปเดาเอาช่วงท้ายของรายการแล้วกัน คือสุดท้ายก็พี่บอยก็ยอมใจอ่อน
ใช่ครับ เขียนใหม่ครับ อย่าใช้ อย่าใช้คำว่าปรับครับปรับมาเป็น ซีเนดินซีดานจนได้
ใช้ว่าเขียนใหม่ดีกว่าครับ นะจากตอนแรกเป็นใครบอกได้ไหม
ก็ทุกคนน่าจะรู้จักอยู่แล้วครับคืออันเดียปีโลครับ
ใช่ตอนแรกจะเป็นอันเดปิโลแต่ วินาทีสุดท้าย
ท้ายพี่ตะพูดขึ้นมาเอ้าเพิ่งนึกได้ว่ะ
เออซีดานก็ได้ ก็ต้องก็ต้องเอาเป็นซีดานครับก็
ก็เขียนในสภาพสภาวะเวลาที่จำกัด แต่ก็ไม่จำกัดนะ
ไม่จำกัดเนอะ อืมดูจากสคริปต์ที่กำลังจะเริ่มพูดวันนี้เนี่ยดู ใช่ใช่
ไม่ค่อยน่าจะจำกัดจำเขียดสักเท่าไหร่ ก็
ข้อมูลมาเต็มเชียว ก็ข้อมูลเต็มแต่ว่ามันก็มีเวลาอยู่ไม่เยอะมาก
เพราะว่า ตอนนี้เราอัดในช่วงที่ ที่ใกล้จะปี ใหม่แล้ว อ่า ปีใหม่อ่า
วันนี้ผมประกาศเลยว่าผมใส่เสื้อซ้อนตั้นมาเข้าห้องอัด
ชนะเมื่อคืนชนะ เมื่อคืนชนะ ชนะนัดแรกในรอบเจ็ดเกม ต้องใส่กันมานิดนึง
เซ็งไม่ได้เตะไงลิเวอร์พูลไม่เตะ โดน อ่าใช่ ใช่ใช่
พิษ โอไมครอนเข้าไป อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวก็ได้เตะนะเดี๋ยวเดี๋ยวมีบอลจะกลับมาเตะแบบ เพียบเลย อืม เออ
แล้ว เจอลีดด้วยดิประเด็น คู่มันด้วยความจริงเป็นเป็นคู่ที่ อยากดู นะครับ อ่า
อ่าผมจะบอกด้วยว่าปกสวยจัด ปกสวยมากปกสวย มาก อ่าใช่ใช่ใช่เออใช่ ใช่
ผมก็เพิ่งเห็นพร้อมกับ คุณผู้อ่านแหละครับจริงเพราะผมก็ไม่เห็นเหมือนกันว่าปกเป็นยังไง
เรามาเห็นตอนเขาลงเหมือนว่าเขาส่งให้กันดูแล้วก็เฮ้ยปกโคตรเท่ ใช่ใช่เพิ่งเห็นเหมือนกัน
ลองไปติดตามอ่านกันดู น่าสนใจ นะครับก็อะซีดงซีดาน ครับผม อืม
ซีดานเนี่ยเป็นนักเตะที่ เรียกว่าเป็นนักเตะที่เราต้องพูดถึงนะครับ อ่า
คือเป็นยอมเป็นนักเตะที่แบบผมต้องยอมเปลี่ยนสคริปต์กลางรายการนะครับ
จริงจริงมันต้องมีสักอีพีแหละนะ ที่เป็นซีดาน ใช่ ใช่แต่ก็
ลืมไปว่ายี่สิบเอ็ดมันก็ลิงก์กับซีดานไงเพราะเราเราไปโฟกัสว่าแบบเออ
ยี่สิบเอ็ดเป็นเบอร์ของปีโลมาตลอดใช่ไหม แต่ว่าจริงๆจุดที่แบบ ใช่
ที่เป็นจุดพีคของซีดานอะครั้งหนึ่งมันก็เป็นเบอร์ยี่สิบเอ็ดไง
ใช่ เออก็นั่นแหละครับเลยต้องลื้อสคริปต์มาแล้วก็
เอ้ยเดี๋ยวจะหาเวลามาลงให้ได้ครับเพราะจริง เราสคริปต์เราเสร็จอยู่ อ่า
แล้วครับเหลือแค่ว่าเราจะหา อี พี ไปลงตอนไหน
แค่นั้นเอง นะครับ ซีดานก็เป็น playmaker เออ อ่า โอเคอืม
คนหนึ่งที่อยู่ระดับที่ โอ้เรียกว่าเก่งที่สุดของโลกเลย
ก็ได้นะไม่ต้องมาที่สุดคนหนึ่งของโลกไม่ต้องครับว่าที่หนึ่งของโลกเลยว่าในเรื่องของ
เป็นเรื่องปกติเนาะ อืมเพราะว่า ท่วงท่าลีลาของเขานี่แบบมันสุดยอดอะ อ่าอืม อ่าทุกวันนี้ซีดานเทิร์นก็ยังคงเป็น ของ ท่าที่คลาสสิก เออ
ใช่ แม้ว่าจะไม่ใช่เป็นของซีดานก็ตาม มันเป็นแบบคนอื่นก็เคยใช้เนาะ แต่ว่าซีดานใช้แล้วทุกคนจดจำอะไรเงี้ ย อ่า อ่าอ่าอ่า ใช่ ใช่
เหมือนลูกยิงของอองลีที่แบบยิงเบี่ยงตัวนิดนึงอย่างเงี้ยมันก็มีคนอื่นยิงมาเยอะแยะ
สำหรับผมเนี่ยผมว่าผมกับพี่ต้าน่าจะคิดเหมือนกันก็คือเราน่าจะโชคดีที่ได้เกิดทันดูช่วงซีดาน
อย่างน้อยเราเราต้องได้ได้เคยดูอะไรอย่างเงี้ย อืมแล้วก็ฟุตบอลโลกปีเก้าแปดที่ อืม
เริ่มถ่ายทอดสดแบบจริงเป็นจริงเป็นจังเป็นกิจลักษณะเลยเนาะ อืม อืม ใช่
ยูโรสองพันฝรั่งเศสก็ได้แชมป์ยูโรใช่ไหม
แล้วก็นัดชิงฟุตบอลโลกสองพันหกซึ่ง เป็นไฮไลท์อืม
สุดท้ายของเขาเราได้ดูหมดอะไรอย่างเงี้ยซึ่งซึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่เราโชคดี
มากมากพี่จะเกินบอยไปหน่อยนึง
ได้ดูช่วงที่เขาจะบอกว่าเป็นดาวรุ่งก็ไม่ใช่ อืม อืม
เขาก็เป็นระดับช่วงนั้นก็คือเป็นนักเตะมีเนมแล้วแหละ
แต่ก็ยังไม่ได้เป็นช่วงพีคที่พี่เริ่มดูนะก็ยังตอนที่อยู่กับจูเวนตุส
ยุคยุคที่เป็นบิซิเตลิซาลาซูเป็นแบ็คซ้ายยุคนั้นอะ อ๋ออันนั้นจะน่าจะ
น่าจะเป็นช่วงช่วงมักเซยเอ้ยช่วงบอกโด ช่วงบอก โด เออ อ่าอ่าอ่า ใช่ใช่เ ออเออ แล้วก็ตอนที่
เริ่มเห็นซีดานเล่นเนี่ยมันก็เห็นแล้วว่า ไอ้เจ้าคนนี้
แม่งไม่ธรรมดาแน่นอน นะฮะแต่ว่า ตอนนั้นก็ยังไม่ได้ถึงช่วงอืม อืม
พีคที่แบบใครใครก็ต้องกลัวขนาดนั้นแต่ก็เป็นกองกลางที่ที่
ที่มีชื่อแหละอืมก็ก็เริ่มเห็นพัฒนาจนแบบช่วงพีคที่ย้ายมา
ใช่ นะก็ก็ถือว่าโชคดีกว่าบอยนิดนึง อืม อืม นะครับ
ก็ซีดานที่เรารู้จักกันผ่านหน้าสื่อก็มีฉายาที่ชื่อว่า
ซิซูอืมนะฮะก็เป็นชาวมักเซยโดยกำเนิดนะครับผม
อืมแต่ว่าจุดเริ่มต้นการค้าแข้งของเขาเนี่ย
เขาโด่งดังมากับชีโรงแดงบอกโดฟ
อีกหนึ่งทีมดังของฝรั่งเศสนะครับ ก็เหมือนที่เล่าไปเมื่อกี้ก็คือ
ที่บอกโดเนี่ย ซีดานเนี่ย เป็นหนึ่งในกำลังสำคัญร่วมกับ
โดชุดเนี้ยน่าสนใจตรงที่ว่าพวกเขาเคยทะลุไปถึงรอบชิงชนะเลิศของ
เพราะว่าไปเจอของแข็งอย่างบาเยิร์นมิวนิกไป ตอนนั้นเนี่ย ยูฟ่า
ครับก็คือแพ้ไปด้วยผลรวมห้าต่อหนึ่ง อืม
อันดับหนึ่งเท่านั้นใช่มันเริ่มมาเพิ่งมาเปลี่ยนช่วงหลังหลังจากเนี้ยแบบช่วง
ช่วงปลายยุคเก้าศูนย์นะครับที่แบบเริ่มให้ทีมรองแชมป์มาเล่นด้วย
อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ช่วงต้นสองพันสองพันกว่ากว่าก็แบบ
พื้นที่มันน้อยใช่ไหมยูฟ่าครับมันก็เลยยังเป็นถ้วยใหญ่อยู่ ใช่ไหม
เยิร์นก็ยังถ้าบาเยิร์นไม่ได้แชมป์ก็ต้องลงมาเล่นยู
ครับใช่ไหมอันนี้ก็เป็น จุดแตกต่างกับสมัยนี้นิดหนึ่งนะครับ ในช่วงที่ซีดานอยู่กับบอกโดครับ
เราเคยเล่ากันไปใน episode ที่สิบเอ็ด ในเรื่องของ Blackburn Rovers ตอนนั้นเนี่ย อืม
แบล็คเบิร์นก็มีความต้องการที่จะดึงซีดานกับ คริสตอฟดูการีไปร่วมทีม นะครับ อ่า อืมแบล็กเบิร์นเพิ่งได้แชมป์
อ่าต้องการที่จะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงภายใน ทีมอะไรเงี้ย อ่า
ก็ก็จะมีการซื้อซีดานกับดูการีเข้าไปร่วมทีมแต่ว่าเป็นแจ็ค
วอคเกอร์ครับเจ้าของทีมในขณะนั้นเนี่ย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
อืม แล้วก็มีวักทองอันเป็นตำนาน
ที่หลายคนก็หยิบมาล้อเลียนอยู่เหมือนกันก็คือ

แต่มันคือการที่คุณพลาดนักเตะระดับระดับเวอร์คลาสของโลกอะ
คุณพลาดซะเฉยคุณไม่น่าไปด้อยค่าเขาเลย

ในช่วงสุดท้ายของฤดูกาลนั้นกับบอกโดเนี่ย
ซีรานก็เป็นนักเตะยอดเยี่ยมของลีกเอิงไป อืม
แล้วก็จริงยังมีอีกทีมหนึ่งครับ
ที่ปฏิเสธการเซ็นสัญญากับซีดาน

เคยแนะนำซีดานให้กับเขา

คนหนึ่งที่เป็นสุดยอดพรสวรรค์สูงมากอยู่คนหนึ่ง

เซอร์อเล็กก็โอเคจำชื่อได้
ตอนนั้นมันเกิดขึ้นในช่วงที่

สายเดือด สอยเลย
แต่ว่าเซอร์เล็กก็รู้สึกว่า ยังไงก็อยาก

อยากลองที่จะโน้มน้าวคันโตน่าดู
ซึ่งก็โน้มน้าวได้สำเร็จ

ทำให้ก็เลยไม่จำเป็นต้องเซ็นสัญญาซีดานเพราะว่าถ้าเซ็นสัญญา กับซีดาน
ก็โอกาสที่ทำให้คันโตน่าบอกเอองั้นก็ retire ไปเลยก็ได้ เออ อืม
เพราะไงทีมก็มีตัวแทน หมด ห่วงอะไรอย่างเงี้ยครับ หมดห่วงหมด ห่วง อืม
บ้าง อ่าใช่ใช่ แต่ไม่ได้มาเตะในพรีเมียร์ลีก ใช่ครับ
ทำให้ช่วงชีวิต ในการค้าแข้งหลังจากนั้นของซีดาน
ก็ ออกจากดินแดนเมืองน้ำหอมครับไปสู่ดินแดนรองเท้าบูธ
กับเกาโชเฟเรอาครับซึ่งเป็นลีกฟุตบอลที่ดีที่สุดในเวลานั้น
นะครับตอนนั้นนักเตะระดับโลกทุกคนถ้า
เรียกว่าถ้าอยากถ้าอยากพิสูจน์ฝีเท้าอะ
คุณต้องมาที่อิตาลี อืมอ่าซีดานก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับ
เพราะว่าเขาต้องการที่จะพิสูจน์ฝีเท้าตัวเอง อืม
เขาก็ได้มาอยู่กับยูเวนตุสนะครับแล้วก็ซีดานในฤดูกาลแรก
ก็ทำผลงานได้ดีนะครับเป็นส่วนหนึ่งของการพายูเวนตุส
คว้าสกูเดโต้ ในฤดูกาล หนึ่งเก้าเก้าหก ถึง
หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด นะครับ สิ่งที่น่าเสียดายมีนิดเดียว
เพราะว่า ยูเวนตุสได้เข้าชิง ยู ซี แอล แต่ว่าแพ้ให้กับโบรุสเซีย
ดอร์ทมุนด์ สามต่อหนึ่ง อืมปีนั้นดอร์ทมุนด์แข็งแกร่งมาก อืม อืม อ่าอ่าอ่า
แต่ยูเวนตุสก็เอาไม่อยู่นะครับ ทางด้านผลงานส่วนตัวของซีดานในฤดูกาลแรกบน
เวทีเซราก็คือได้รางวัลนักเตะต่างชาติยอดเยี่ยม
ซึ่งถือว่าเป็นนักเตะคนแรกที่คว้ารางวัลนี้นะครับเพราะว่ารางวัลเนี่ย
มันก็เพิ่งเริ่มตอนปีเก้าหกเก้าเจ็ดนี่แหละ อ่า อ๋อโอเค
แล้วก็คว้าอีกครั้ง สองพัน ถึง สองพันหนึ่ง แต่ถ้าผมเข้าใจไม่ผิด อ่า
รางวัลเนี้ยเหมือนจะยกเลิกไปแล้วนะครับ
ไม่มีแล้ว ไม่มีแล้วเหมือนจะไม่มีแล้วใช่ นะครับ
เมื่อพูดถึงยูเวนตุส ผมว่าเราจำเป็นต้องพูดถึงบุคคลคนหนึ่งก่อนด้วยเหมือนกัน อืม
ไม่พูดก็คงผิด แล้วก็เป็นนักเตะที่ผมเคยเจอตัวจริงด้วย อืม
ไม่รู้ผมเคยเล่าหรือยัง คนคนนั้นคืออเลสซานโดเดลปิเอโรครับ
อ๋อ ยังไม่เคยเล่าว่าเคยเจอ ใช่ใช่ อ๋อเหรอโอเค ผมอาจจะเคยเล่าที่อื่น
แต่ไม่ได้เล่าในพอดแคสต์เนาะผมเคยเจอเดลเปโลที่ที่เอ่อ
ซิดนี่ครับ ซิดนี่ออสเตรเลีย ไปทำอะไรตอนนั้นไปเที่ยวเหรอ?
ผมไปทำงาน อ๋อ แต่ว่าเอ่อเดลปิโลก็ทำงาน
เพราะว่าเขาค้าแข้งอยู่ออสเตรเลียไงตอนนั้นกับทีมซิดนี่
ตอนตอนเขามาเตะที่นี่แล้วเตะที่ที่ออสเตรเลียแล้ว
ก็เลยได้เจอเดลเปียโลที่โรงแรมแห่งหนึ่งผมจำไม่ได้แล้ว
โรงแรมหรูอยู่เหมือนกันหรูเหมือนกันครับแล้วก็เหมือนมีงาน
แล้วผมก็มีโอกาสได้เจอ มีโอกาสได้เจอเดลปิโลที่งานตรงนั้นครับผม
ว่าเดลปิโลจะไม่ได้แบบมีของสะสมเป็นอะไรอย่างนั้น
ก็เดเบโลครับเคยพูดเอาว่าพูดเอาไว้ว่า เอ่อ
เขาจะเห็นแก่ทีมเสมอ

ใช่เป็นตำนานเป็นรองเท้าที่

คือหล่อใช่ใครใส่คือหล่อ
แล้วยุคนั้นของพี่จะเป็นไอ้นี่

เป็นเพราะว่าเราอะอย่างพี่พี่จะชอบอันที่มันดูคลาสสิกหน่อย

มีปีที่แล้วที่เนม่าเอามาใส่อยู่แป๊บนึง
ตอนที่เขาเซ็นสัญญาย้ายจาก จากไหน อ้าวเหรอ

แป๊บหนึ่งเพราะว่าเขาใส่มาเป็นแบบเป็นเป็นเหมือนเป็นเหมือน

เปเล่รับมาจากมาลาโดน่า

ช่วงประมาณที่ยังเตะบอลอยู่
ก็น่าจะ สามสี่ ปีที่แล้วที่ยังเตะบอลจริงจัง อืมอืมอืม

นั้นก็คือเราอยากได้

เขาก็หายไปจากตลาดหลายปีนะ ก่อนที่จะกลับอืมอืมอืมอืม

นามอะ อืม เออหายไปนานเหมือนกันนะครับโอเค
กลับมาที่ซีดานกันต่อครับ อ่า

รวมถึง ผู้จัดการทีม

คนที่ได้ช่วยถ้วยแชมป์โลกครับ
เขาเป็นคนที่ยอมรับว่า
ตัวเขาเนี่ยความสามารถเฉพาะตัว
มันจำกัดความสามารถต่างต่างอะ

เขาจะพูดถึงในทางยกย่องเสมอ

เวลาที่เขาได้เล่นร่วมกับซีดานเนี่ย

ให้ซีดานเล่นฟุตบอลได้แบบ
สบายที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้

คือเดี๋ยวเกมรับผมจัดการเอง

นะฮะ นั่นแหละครับก็

ซีดานก็มีโอกาสพายูเวนตุสป้องกันแชมป์ได้

คือเข้าชิงบ่อยนะเอาจริงเข้าชิง
คือถ้านับเนี่ยหลายครั้งมากแต่ก็จะไม่ค่อยได้อะไรอย่างนี้
เหมือนทีมอะไรในอังกฤษจำไม่ค่อยได้

อันนั้นก็น่าสงสารแต่มีอีกทีมนึง ไปไปไป

รางวัลส่วนตัวของซีดานเขาก็ได้

เป็นเรื่องปกติมาก เป็นเรื่องไม่เซอร์ไพรส์เลยอะ

ยังไม่ได้ยังไม่ได้โดดเด่นขึ้นมาขนาดนั้นเนาะ

ยังไม่ได้ถึงขั้นที่จะมาเป็นคู่แข่ง

ไม่มี ยุคซีดานกำลัง อืม

พูดถึงหนึ่งในเทรนเนอร์ที่เป็น

ทีมชาติอิตาลีชุดแชมป์โลก สองพันหก

ใช่เขาเป็นอาจารย์ของ

เขาบอกว่า ซีดานเนี่ย
เป็นนักเตะหมายเลขสิบที่ทันสมัย

หมายเลขสิบที่ทันสมัยเนี่ยต้องขยายความนิดนึงว่า

สมัยก่อนเนี่ย จะไม่ค่อยเล่น

คือจะเอาเอาตัวเองอะ

มากกว่าที่จะมาเล่นเกมรับด้วย

เขาจะเป็นคนที่วิ่งไล่ตาม

ไม่ได้แบบพยายามแยกออกตัวไปแบบ

เขาจะมีส่วนร่วมกับทีมในทุกโมเมนต์

แล้วก็มีความมุ่งมั่นกับทีมเกิน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์

หนึ่งใน เป็นประโยคเด็ดเหมือนกัน

คือการทำให้ผู้เล่นชั้นยอดคนนี้

ชั่งน้ำหนักให้ได้ว่า

จุดที่แย่ที่สุดของซีดาน
ก็เกิดขึ้นในฤดูการต่อมา
คือ หนึ่งเก้าเก้าแปด ถึง หนึ่งเก้าเก้า

คือทีมนักเตะเป็นยังไง
เดี๋ยวจัดทีมตามที่นักเตะที่มีอยู่อะ
คือเรียกว่าไง adjust ตามตาม

คือ เรียกว่ายังไงดี

หัวแข็งมากไม่ยอมยืดหยุ่น

แผนการเล่นที่จะต้องเล่นคือเล่น สี่ สี่ สอง เท่านั้น

อืม ไม่ว่าเขาจะเป็นใคร

มันไม่ใช่เป็นแผนการเล่นที่เอื้อเฟื้อ
เล่นได้ไหมเล่นได้ แต่นั่นแหละมันไม่ใช่จุดที่ใช่ด้วยแผนการเล่นก็ไม่เหมาะด้วย นะครับ แต่ว่ามันมีเรื่องเล่าระดับตำนานเรื่องหนึ่ง มันไม่ใช่ศักยภาพหลัก อืม

เขาบอกประมาณว่ามันมีเหตุการณ์ดับตำนานครั้งหนึ่ง

คือพูดง่ายคือมาสายตกรถ

นักเตะที่ที่ดีที่สุด

คือมันเป็นการขอร้องของคนทั้งทีมอะครับ

อยู่ใน การทำงานของเราหรือเปล่าวะ

เรียกว่ายืดหยุ่นมากกว่าปกติ

ใช่ แล้วก็ตอนหลังเนี่ย

เดี๋ยวผมมีเล่าสั้นอยู่ในช่วงท้าย

กลายเป็นคนที่ ยืดหยุ่นโคตร
ยืดหยุ่นเกินด้วย ยืดหยุ่นเกิน

ความไม่สวยงามคือสิ่งที่สวยงาม อ่า

ถ้วยชาที่ที่แตกที่แตก
มันก็เป็นความสวยงามอีกรูปแบบหนึ่ง ใช่

เขาก็เริ่มอยากที่จะหาความท้าทายใหม่

แล้วเริ่มแบบหลุดออกจากอิตาลีไปพอสมควร
ยุคนั้นยุคนั้นเริ่มเล่น ซี เอ็ม สมัยนั้นยังเป็น ซี เอ็ม เริ่มเล่น ซี เอ็ม อ่า ซี เอ็ม

อ่าคือถ้าตอนแรกแรกอะยังไงก็เล่นอังกฤษ
ประมาณปี๒๐๐๐ต้นเนี่ยเริ่มเล่นสเปนแล้วสเปนก็เริ่มดังแล้ว
ผมอยากบอกว่าผมคุมปาม่าตลอดเลย

ผมคุมปาม่าเพราะปาม่ามีบุฟฟอนมีตูราม มี ใครวะคานาวาโร่ ใช่ไหม
ทำให้แบบเล่นปาม่ามันสนุกแล้วก็ผมเป็นคนที่แบบ ไม่ได้ชอบความกดดัน ในการเล่นเกมขนาดนั้น
คือถ้าเราคุมทีมใหญ่อะเราแพ้อะมันมีโอกาสเครียดใช่ป่ะแต่ถ้าเล่นทีมเล็กอะแพ้ก็แพ้ไปดิ

อืม โคตรตลกเลยแบบใครวะเนี่ย
อะมาคราวนี้ในปีสองพันหนึ่งเมื่อกี้ที่เล่าไปก็คือว่าเป็นยุคที่บอลอิตาลีเริ่มเริ่ม ไม่ใช่ลีกสูงสุด ของ นักเตะที่ต้องเดินทางไปแล้ว อืม
แต่ว่ามันเริ่มเป็นสเปนเริ่มเป็นอังกฤษแล้ว

ถ้าราคาตอนสมัยที่เรายังเด็กตอนนั้นประมาณสี่สิบห้าล้านปอนด์
แต่ว่าถ้าในในปัจจุบันเขามีการปรับเรทขึ้นไปเนี่ย
ก็ประมาณแปดสิบกว่าล้านปอนด์ครับ
ก็ประมาณ เจ็ดสิบเจ็ดจุดห้า ล้านยูโรอะไรอย่างเงี้ย อืมอืม
เซ็นสัญญากับทีมสี่ปี

ตอนนั้นก็แพงนะแต่ว่าถามว่าคุ้มไหมก็คงคุ้มอะ

โดยเกิด ลูกยิงมหัศจรรย์ลูกหนึ่งที่เป็นวอลเล่เท้าซ้ายกรอบสิบแปดหลาตอนเจอไบเออร์เลเวอร์คูเซ่น อ่ายิง
ไม่แปลก บอกเลยว่าไม่แปลก ยิงสวยจริงยิงสวยจริง อืมใช่

คือคือเขาก็รู้ตัวเองครับว่าผลงานการเล่นของเขาตอนที่ถึงเลขอายุเลขสามอะมันต่ำกว่ามาตรฐานลงไปเรื่อยๆอะ อืม
แล้วก็เรียกว่ายังไงดีสมองเหมือนจะสั่งการแต่ร่างกายไม่ทำตามแล้ว
คือสมองมันคิด ปกติเหมือนเดิมแต่ร่างกายมันเคลื่อนไหวไม่ทันกับความต้องการของตัวเองแล้ว อืม
เชื่อว่าผู้ฟังที่เป็นเลขสามก็น่าจะเข้าใจเรื่องนี้ดี ใช่
โหน้ำหนักที่เราเคยยกได้อะแบบสบายๆอะ ยกไม่ไหวเว้ย ใช่ ยกไม่ไหวย
ทุกวันนี้ยังยัง recovery ถึงจุดนั้นไม่ได้แบบผมโคตรเซ็งเลย
มันเซ็งจริงนะเราไปเตะบอลล่าสุดที่แบบหลายปีมาแล้วก็ตามแต่
เรารู้ว่าอะไรอย่างเงี้ยเราทำได้อะ แล้วพอมันทำไม่ได้นะมันแบบ อะไรวะเนี่ย ใช่แล้วเนี่ย
แล้วคิดดูระดับซีดานที่เขาอยู่ระดับสูงสูงมากแล้วแบบ วันหนึ่งเขาเล่นระดับสูงแบบนั้นไม่ได้แล้วอะ

จะเป็นรายการสุดท้ายในอาชีพการค้าแข้งของเขาแล้ว
ส่วนรุ่นการสุดท้ายของซีดานกับเรอัลมาดริดก็ไม่ได้มีอะไรที่น่าจดจำ
เพราะว่าทีมไม่ได้โทฟี่อะไร เลยเออเป็นคว้าน้ำเหลว
พร้อมกับชูป้ายแบนเนอร์ ขอบคุณซีดาน
เมื่อเทียบกับ คนหลายๆคนที่เราเคยเล่ามาเนาะ ที่เป็น
โดนด่านี่กับ กับซีดานนี่คนละเรื่องเลย คนละเรื่องเลย
เพราะว่าซีดานเป็นแบบเนี้ยทำให้แบบ
เขาเลยมีบารมีมากตอนที่มาคุมทีมเดอะ
ซึ่งเราจะเล่าต่อจากนี้นะครับ
หลังจากที่ได้รับคำขอบคุณจากแฟนบอล
ซีดานก็เตรียมตัวที่จะไปทวนาเมนต์ฟุตบอลโลก

ถ้าจำกันได้ ถ้าใครเกิดทันด้วย
ฝรั่งเศสชุดนั้นนะครับเป็นชุดที่ เรียกว่า

ยุคที่พีคที่สุดของฝรั่งเศสเนอะ
แต่ว่าโค้ช ไม่พลิก
ถูกปรามาสว่าแบบไม่มีฝีมือเลยแล้วกันคือคนนั้นคือ
ชื่อยังไม่คุ้นเลยเนี่ยผมว่าบางคนยังไม่คุ้นชื่อด้วยซ้ำ
คือคือถ้าใครดูทันฟุตบอลโลกสองพันหกอะจะน่าจะรู้สึกเหมือนเหมือนกันว่า
เฮ้ยโค้ชไม่ได้เรื่องว่ะ เพราะว่าสิ่งที่อยู่ในสนามอะ อืม
ตูรามล้วนเลยอะ ยุคนั้นคือยุคที่แกร่งทั่วแผ่นอีกแล้ว เออ
เพราะไปอยู่ในกลุ่มอ่อนก็จริงอยู่กลุ่มอ่อนมากมีโตโกมีเกาหลีใต้
มีสวิสเซอร์แลนด์ แต่ไม่ชิลครับ แต่ดูจะชิล
คือฝรั่งเศสต้องไปลุ้นเกมสุดท้ายถึงจะได้เข้ารอบในฐานะรองแชมป์กลุ่ม
รองแชมป์ด้วยนะ อืม รองแชมป์กลุ่ม แล้วพอได้รองแชมป์กลุ่มเนี่ย
มันจะต้องเจอกับแชมป์กลุ่มใช่ไหมครับ ก็ไปเจอกับสเปน อืม อืม
แล้วก็รอดมาได้ ไปเจอบราซิลก็รอดมาได้อีก อืม อืม
ชนะโปรตุเกสได้ด้วย จน ไปเจอนัดชิงกับอิตาลีอะครับ อืม อืม
ซึ่งก็อย่างที่เล่าไปเมื่อกี้ก็คือเป็นความมหัศจรรย์ของนักเตะ
กลุ่มแก่อย่างซีดานอย่างเงี้ยที่ช่วยแบกฝรั่งเศส
เอาไว้บนบาร์ แล้วก็ทะลุเข้าถึงนัดชิงชนะเลิศได้ อืม
นะครับ ก็ ในนัดชิงก็อย่างที่ทุกคนน่าจะทราบกันดี
มันก็เกิดเหตุการณ์สุดยอดก็คือเฮดบัตรบรรลือโลก

มันก็แบบมีช็อตมีช็อตดึงมีช็อตแบบปะทงปะทะด้วยคารมอะไรอย่างเงี้ย

คือซีดานก็ไม่ใช่เป็นนักเตะที่อารมณ์เย็นอะไรขนาดนั้นเนี่ย
เออเอาจริงเขาแบบสายร้อนอยู่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย

อันนี้ขอไม่พูดแล้วกันว่าเป็นประโยคอะไร

แต่น่าจะอิตาลีแหละเพราะว่าเป็นเป็นที่ที่เขาได้แชมป์โลกใช่ไหม

เขาเรียกเป็นไปทำงานด้านการกุศลเป็นเวลาสามวันแทน
ก็เหมือนสามนัดสามวันอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าอันนี้ผมมีมุมกลับอีกนิดนึงของเรื่องนี้

คือในเวลาฟุตบอลอาชีพอะมันมีการพูดคุยแบบ ข่มกันอยู่แล้วอะ

ใช่ครับใช่จริงซีดานบอกว่า เขาเขาใช้คำว่าถ้าเขาไม่ถูกใบแดงเขาเชื่อว่าเขาจะพาทีมชาติฝรั่งเศสได้แชมป์โลกได้
อืมเป็นไปได้ด้วยเป็นไปได้ อืม ซึ่งพอไม่มีซีดานนี่คือฝรั่งเศสจบเฮชุดนั้น
ใช่ แบบจบจริงๆเพราะทุกอย่างมันมันรันที่ด้วยซีดานจริงๆอะ
คือทวนาเมนต์นั้นคือทวนาเมนต์ที่แบบที่ซีดานเก่งมากมากอะ
แล้วแบบเก่งส่งท้ายด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับผม นะฮะ อืม
เป็นการปิดเป็นการเล่นนัดสุดท้ายที่โคตรเศร้าเลยเนาะ อืมใช่แล้วแบบ
โมเมนต์ที่เขาเดินผ่านถ้วยฟุตบอลโลกอะ ตอนที่หลังถูกใบแดงใช่ใช่ใช่
โดนแคปเจอร์ไว้ได้ด้วย เป็นโมเมนต์ที่แบบเฮ้ย สุดยอดจริง
มัน จะใช้คำว่าสุดยอดมันก็กระดักปากแล้วมันก็ มันก็ไม่แฟร์
ก็ไม่แฟร์แต่แบบแต่โทรเมนต์นั้นซีดานคือที่สุดจริงจริงอะ
ใช่ อืมนั่นแหละครับ ก็เป็นเป็นเรื่องสุดท้ายของซีดานใน
ฐานะนักเตะ อืมแต่ยังไม่จบครับเพราะว่าซีดาน อ่า
มี part ต่อไปก็คือการเป็นโค้ช ใช่ครับผม หลังจากเสร็จผู้จัดการทีมอ่า โค้ช
สิ้นฝึกศึกฟุตบอลโลกไปเป็นเวลาสี่ปีนะครับ
พูดง่ายๆครับเป็นเหมือนพระประธานครับ เป็นพระประธานครับอ่า อ่าอ่า

แต่ก็ทำได้แป๊บเดียวครับประมาณปีหนึ่ง
เพราะว่าสองคนนี้หลังจากที่ปรับความเข้าใจกันแล้วสนิทกัน
สนิทกันดี รักกันดีเลยก็เลยแบบโอเค รักกันอ่า

เขาก็เลยขีดเส้นว่าต่อให้คุณทำผลงานดีแค่ไหน

ทีมก็ไม่ได้ผลงานอะไรขนาดนั้นนะครับ ตอนนั้น
ใช่ ว่าแบบเฮ้ยไหวหรือเปล่าประสบการณ์ก็ยังไม่มีนะ

แบบเฮ้ยแล้วคือจะหามือดีมาคุมทีม ได้ตอนมกรามันเป็นเรื่องที่แทบเป็นไปไม่ได้เลย

เพราะว่ามันไม่มีได้ไม่มีเสียครับ

เพราะว่า ถ้าล้มเหลว

บารมีนักเตะอันดับหนึ่งของโลกอะ

เป็นแค่คุมทีมสำรอง
แต่ว่าผลงานกลับสุดยอดครับ อืม
อ่า อืม

อันนี้ไม่แน่ใจว่าคุณฟังเคยได้ยินตำนานหรือเปล่า

ไม่เคยมีทีมใดป้องกันแชมป์ถ้วยนี้ได้เลย
แล้วทำได้ถึงแชมป์ติดต่อกันสามสมัย

เพราะว่าเป็นเป็นอีกหนึ่งคน

ซีดานเป็นเทรนเนอร์ที่ยืดหยุ่นกับแผนการเล่นมาก
คือขึ้นอยู่กับขุมกำลังของทีมในเวลานั้นอะ
ว่าแบบพร้อมไม่พร้อมแค่ไหน
ถ้าพร้อมก็เล่นแผนนี้ไม่พร้อมก็เล่นแผนนี้เนี่ย

ก็มีทีมทีมหนึ่งที่เขาก็เปลี่ยนเป็นหลังสามอยู่พักหนึ่งก่อนโดนปลด เออ

นะครับในเรื่องความยืดหยุ่นแล้วก็จะมีเรื่องของบารมี
อืมเราว่าเรื่องนี้สำคัญ

คนระดับซีดานครับแค่เอ่ยปากขึ้นมาคำเดียวเนี่ย อืม
นักเตะสู้อยู่แล้ว อืม
คือคือคุณคือนักเตะอะคือคิดดูคุณเป็นนักเตะของซีดานอะ

นักเตะอันดับหนึ่งของโลกพูดอะ คุณกล้าเถียงเหรออืม

เขาผ่านอะไรมามากกว่าคุณเยอะที่แบบ
แล้วโอ้โหเรามานั่งนึกเล่นๆ
มองหน้ายังไม่กล้ามองเลยมั้ง
เอาเชื่อดิว่าในทีมมันต้องเห็นมันต้องมีใครสักคนที่แบบมีซีดานเป็นไอดอล

พวกแบบคาริมเบนเซม่าอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแน่นอนอยู่แล้วครับ
มันชัดอยู่แล้วแล้วก็โหไอดอลบอกให้ทำอะ

เออวิ่งถวายหัวครับวิ่งเป็น ม้าครับ อืม อืม
นั่นแหละครับก็ทำให้เรื่องของบารมีเนี่ยเป็นหนึ่งใน คีย์ซักเซส ของซีดานเหมือนกันนะครับ
ก็จะเหมือนอันนี้ก็นึกเล่นๆก็น่าจะเหมือนตอนช่วงที่พี่ซิโก้ไปคุมทีมชาติไทย อย่างนั้น อืมอืมอืมอืม

แล้วก็ มี การจัดการการวางตัวที่ที่ทำให้นักเตะพึงพอใจได้แม้ว่าสถานการณ์จะไม่ได้เป็นสถานการณ์ที่ดีก็ตาม
ซีดานบอกว่า บุคคลที่ทำให้ สร้างอิทธิพลในการทำทีมฟุตบอลของเขาเนี่ย
มีด้วยกันสองคนก็คือคนที่เราเล่าไปแล้วก็คือ
แล้วก็การทำงานให้หนัก คือซีดานยอมรับว่าสมัยที่เขายังอยู่กับ อืม
มันเท่ากับจ็อบก็คือเท่ากับการทำงาน ไม่ได้แบบมีอะไรมากไปกว่านั้น อืม
แล้วต้องการต่อยอดที่จะไปถึงจุดที่ยิ่งใหญ่ไปกว่านั้น
อย่างที่เล่าไปครับก็คือเรื่องของความยืดหยุ่น
เขาเป็นเขาก็รู้สึกว่าการทำงานที่ยืดหยุ่นอะ
แล้วก็การที่ยืดหยุ่นมากพอเนี่ย
มันจะทำให้บรรยากาศในห้องแต่งตัวโอเค

แล้วก็ไม่ได้มีความเรียกไงอะ เละเทะเกินไป อ่าพอดี อ่า

เพราะว่าถ้าหากเทรนเนอร์กับ นักเตะ
ไม่มีความสัมพันธ์อันดีภายในทีมกันอะ

บรรยากาศมันจะไม่เวิร์กเลย ถ้าตัวอย่างที่เห็นได้ อืม
มันมีความตึงเครียดกันระหว่างผู้เล่นกับเทรนเนอร์
เป็นเหตุผลว่าทำไมสองคนนี้ถึงไม่ประสบความสำเร็จที่เรอัลมาดริด

จริงมันก็ผมว่ามันมีหลายเหตุผลนะ

แต่ว่าก็นี่คือหนึ่งส่วนประกอบ
ฝั่งลาตินจะมีความแบบชิลๆอะมีความชิล
ก็ ประมาณนี้นะครับ อ้อจริงจริงมีอีกเรื่องหนึ่งที่เพิ่มเติมขึ้นมา
อีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเรื่องของการสร้างปฏิสัมพันธ์
ที่ผมหยิบอันนี้มาเพราะว่ามันสอดคล้องกับสิ่งที่ซีดานพูดก็คือเรื่องความยืดหยุ่น
การจัดการในห้องแต่งตัวอะไรเงี้ย เออก็เลยหยิบ อันนี้มา เพิ่มเติมนะครับ
ปัจจุบันก็ซีดานยังว่างงานอยู่นะครับหลังจากประกาศลาออกจากเป็นทางการไป
เบื้องลึกการลาออกยังไม่มีเหตุผลที่แน่ชัดว่าเพราะอะไร
แต่ถ้าดูจากหลายเหตุผลก็คงจะบอกได้ว่า
ที่เรอัลมาดริดค่อนข้าง ประสบปัญหาทางการเงินค่อนข้างสูง นะครับต้อง อ่า
ต้องผ่องถ่ายขายนักเตะออกไปเยอะมากแล้วก็

ก็เลยรู้สึกว่าแบบเออปล่อยมือจากทีมไปเลยดีกว่าไหมอะไรเงี้ย

ซีดานอาจจะไม่ได้มั่นใจในตัวเอง
เกี่ยวกับเรื่องของการจัดการทีมในยุคเปลี่ยนผ่าน

ซีดานแม้ว่าจะพาทีมคว้าแชมป์มากมายแค่ไหนก็ตามเนี่ย
โดยที่ซีดานไม่ต้องแทบผ่าตัดทีมอะไรมากมายแบบ แบบหนักหน่วงรุนแรงหรือต้องถึงขั้นต้องรีบิวอย่างเงี้ย
มันจึงทำให้เกิดความไม่มั่นใจในตัวเองของซีดานว่าเฮ้ยเขาจะสามารถสร้างทีมจากศูนย์ได้หรือเปล่า
ก็เลยแบบโอเคเอ้ย ออกดีกว่าแล้วแถมการ support ก็อาจจะไม่ได้ดีด้วยจาก ท่านประธานอะไรเงี้ย อืม
ก็เลยเป็นเหตุผลที่ทำให้ซีดานอาจจะ ไม่อยากอยู่ อืมไม่อยากอยู่ต่อ อืม นะครับ ไม่อยากอยู่ ไม่อยากอยู่ต่อ เป็นไปได้
ทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวของซีดานครับ อ่า เหนื่อยเลยวันนี้ อ่า ที่ที่บอยบอกว่าเอ่อ
เหมือนจะหาข้อมูลได้จำกัดแบบด้วยเวลาจำกัดนี่แหละ ก็ไม่จำกัดนะ
นี่เท่าที่ดูเวลาตอนตอน record นี่ก็ห้าสิบกว่านาที นะครับก็ ใช่ใช่ เหนื่อยครับ
ไม่แปลกเพราะว่า เรื่องราวเขาเยอะนะแล้วก็จุดร่วมเขาเยอะ อ่า แทบจะเสียงหมดเลย อืม
นี่นี่ขนาด ผมพยายามไม่ค่อยแทรก เยอะมากเท่าไหร่นะคือจริงๆมันมี detail ของที่
ประสบการณ์ของแต่ละคนกับซีดานที่จริงสามารถพูดได้อีกเยอะเลยนะครับใช่
นี่ก็เห็นว่าข้อมูลเยอะก็เลยปล่อย ปล่อยไปตามข้อมูลครับแต่จริงเรื่องของซีดาน
ผมว่าทุกคนน่าจะโดยเฉพาะยุคยุครุ่นราวคราวเดียวกับเรานะครับน่าจะเห็น ความ
มหัศจรรย์ของซีดานมาบ่อย ก็ หลายหลายครั้งที่รู้สึกว่าแบบนี่คือ
ซ้ำใช้คำนี้ได้เลยคือแบบ เหมือนที่ที่อ่าใครบอกนะเป็นแบบเบอร์สิบ เบอร์สิบที่ใหม่มาก
เป็นยุคเปลี่ยนผ่านระหว่างฟุตบอลยุคเก่า

ทุกวันนี้จริงก็ยังมีอิทธิพลจากนั่นแหละ

ใช่ เปลี่ยนวงการฟุตบอล

ก็เป็นอีกหนึ่งเทพแล้วกัน
ที่ดูจะเป็นตำนานของวงการฟุตบอลในระดับโลก

เหนื่อยมากเหนื่อยนี่ขนาดฟังก็เหนื่อย

จริงสคริปต์ยี่สิบเอ็ดกับยี่สิบสองผมเขียนใกล้ๆกัน
แต่ว่ายี่สิบสองเริ่มทีหลัง

จริงยังไม่เสร็จหรอกแต่คือเสร็จประมาณเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์แล้ว
คือถ้าตัดจบตัดจบแค่เนี้ย

เพราะจริงเราเราบอกตั้งแต่ตอน อี พี ยี่สิบไปแล้วนะ

แต่ว่าเราตัดเราตัดปีโลออกใช่ไหม
ถ้าตัดปีโลออกมันต้องเหลือคนนึงไง

มันก็น่าจะเดาออกแล้วเนาะ โอ้ไม่ยาก

เลยเป็นเทพบุตรอะ เล่นตำแหน่งเดียวกับซีดานด้วย

รอด้วยรอ

เป็นเป็นหนึ่งสุดยอดของ

เออก็เรียกอย่างนั้นก็ได้

สำหรับแฟนบอลยุคเก้าศูนย์ยิ่งน่าจะชอบ

ก็รอดูนะครับก็ติดตามเราได้เหมือนเดิม

ก็ตามช่องทางต่างๆของ

ผลงานเขียนที่ไทยรัฐพลัสแล้วกันครับ

พี่บอยก็ก็เขียนมาสองสองอันแล้วใช่ไหม

ก็เดี๋ยวรอน่าจะเขาเรียกอะไร

ก็ใครสำหรับสายฟุตบอลก็ไปติดตามได้

นะครับสำหรับที่สิ่งคอลัมน์ที่พี่บอยเขียน

สำหรับวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้ก่อนเนาะ โอเคครับ

สวัสดีปีใหม่ครับ Extra Time Podcast เพราะ
รื่องราวของโลกฟุตบอลไม่ได้จบภายใน เก้าสิบ นาที